ติดตามกันต่อในช่วงนี้กับขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายนะครับ
มาคุยกันต่อกับเรื่องของรถหรูรถลัมโบกินี่ของเครือข่าย

ล่าสุดมีอีกหนึ่งตัวละครโผล่ขึ้นมาคือไผ่วันพ้อย
เมื่อวานนี้ก็มาให้ข้อมูลกับตำรวจด้วยนะครับ

ทุกคดีที่เกี่ยวข้อง
โยงใยและมีเรื่องรถหรู
หรือซุปเปอร์คาร์เข้ามาผัวพัน
ท่านผู้ชมตั้งข้อสังเกตไหมครับว่า
พอไปขุดไปขุดมา รถหรูแต่ละคันที่เป็นข่าวเนี่ย
โอ้โห มีเรื่องลึกลับซับซ้อนทั้งนั้น สวมทะเบียนมั่ง
หลีกเลี่ยงภาษีสัมปสามิตมั่ง ใบขนปลอมมั่ง
สารพัดสารพันธุ์แหละครับ แม้กระทั่งหลังสุด
เรื่องของไซสนะโยงไปถึงใครล่ะนายบอยโยงไปถึงเบนส์
โยงไปถึงไผ่วันพ้อย ไปไปมามารถคันนี้ก็
ก็อย่างว่าสวมทะเบียนมั่ง มีความไม่ถูกต้องอะไรต่ออะไร
เยอะแยะไปหมดเอ๊ะก็เลยตั้งคำถาม ไอ้ไอ้คันอื่นที่ ไม่เป็นคดีเนี่ย
คันอื่นที่ยังไม่เป็นคดีเนี่ยอยู่ในลักษณะไหน
ทำไมเป็นคดีขึ้นมาแต่ละคันแล้วลึกลับซับซ้อนทั้งนั้นรถพวกนี้
คิดไม่ได้หรอกครับว่า คันอื่นที่เหลือ
คงมีปัญหาอีกเยอะ แต่ว่าเมื่อไม่เป็นคดีก็ไม่มีใครรู้
เมื่อไม่เป็นคดีก็ไม่มีใครรู้ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จะต้องทำความจริงให้ปรากฏ
ดีเอสไอเนี่ย เขาทำเรื่องนี้มา สามสี่ ปีแล้ว
เพราะว่าตอนนั้นมีปัญหาเรื่องรถจดประกอบ
คำว่ารถจดประกอบผมเคยอธิบายไงครับว่า เวลาเราจะสั่งรถเข้ามาทั้งคันเนี่ย
ภาษีมันแพง สองสามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าภาษีอะไร ถูกครับ
มันก็เลยเปิดช่องให้คนที่หัวใสกลุ่มหนึ่ง จะเอารถมาแต่ละคันเนี่ย
ก็มาสั่งเป็นอะไรเข้ามา คนหนึ่งสั่งอะไรเครื่องยนต์
คนหนึ่งสั่งตัวเครื่องยนต์คนหนึ่งสั่งพวงมาลัยคนหนึ่งสั่งล้อ
สั่งเข้ามาคนละทิศคนละทางกันรถคันเดียวนี่แหละ
แล้วมาประกอบเอาในเมืองไทย โอ้โหลดถูกลงไปเยอะ
เขาเรียกว่ารถจดประกอบ แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ย
มันไม่ทำอย่างนั้นสิครับ เอาเข้ามาทั้งคัน
แล้วก็บอกว่ารถจดประกอบ บางคันก็ดีหน่อยคือเอามาทั้งคัน
แต่ถอดล้อออกสั่งล้อมาทีหลัง เอารถมาก่อน
ล้อตามมา มากันคนละเที่ยว เออก็จะได้อ้างได้ว่านี่เป็นอะไรนะ
ก็ทำกันมาอย่างนี้ ฉะนั้นรถพวกนี้เอาเปรียบสังคม
เอาเปรียบเพื่อนด้วยเอาเปรียบสังคมเอาเปรียบคนรวยด้วยกันนี่แหละ
คนรวยจะซื้อรถพวกนี้คันหนึ่งยี่สิบกว่าล้านนะครับเวลาเขา
ไปจัดงานมอเตอร์เอ็กซ์โปอะไรต่ออะไรที่
เมืองทองมั่งใบเทคมั่งไปดูเถอะครับที่เขาไปจองกันเนี่ย
ยี่สิบสามสิบ ล้าน แต่ว่าพวกนี้ ซื้อแบบพลิกแพลงอย่างที่ว่าเนี่ย
คันหนึ่งสี่ห้าล้านเท่านั้น เอาเปรียบคนที่ซื้อยี่สิบกว่าล้านเนี่ย
เขาต้องเสียภาษี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
รัฐก็ได้ภาษีมาจุนเจือมาทำถนนมาทำโน่นทำนี่
ให้เป็นประโยชน์กับสังคม แต่ไอ้พวกที่ซิกแซกมาแบบนี้
เห็นแก่ตัวเอาเปรียบประเทศชาติเอาเปรียบเพื่อน
แล้วก็ใช้รถได้ราคาถูกด้วย พอมีเรื่องขึ้นมา
ก็เลยต้องมีปัญหาทุกทีไงครับ ฉะนั้นเราถึงเรียกร้องไง
ว่าเอาจริงเอาจังกันเสียทีเถอะ
ว่าในบรรดารถที่ ถูกถูกผิดผิดถูกบ้างผิดบ้าง

ปีกลายเขารวมรวมได้แล้วทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คัน
ในหนึ่งใน เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คันเนี่ย เป็นรถซุปเปอร์คาร์ รถหรูเนี่ยเสียห้าร้อยสี่สิบแปดคัน
ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไล่สอบกันอยู่ ว่าแต่ละคันเนี่ย มันมีอะไร ไม่ถูกต้องตรงไหน
เขาสอบหมดแล้วครับ เริ่มสอบตั้งแต่ใบขน
ใบขนถูกจริงหรือใบขนปลอมใบขนเขาเรียกใบขน
แล้วก็ถึงเอาไปจดทะเบียนที่กรมการขนส่งทางบก
ระยะทางมันก็ ก็ซับซ้อนหน่อยแต่ละคันเนี่ย
แต่ว่ากว่าจะจดมาได้มันต้องมีคนของรัฐรู้เห็นเป็นใจไหมล่ะครับ

เขาก็ตรวจสอบกันอยู่เป็นระยะระยะแต่ว่า
เนื่องจากว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับหลายฝ่าย
ถ้าใบขนปลอมเขาก็สั่งไปยังส่งไปยังกรมศูนย์ให้ตรวจสอบ
ขึ้นอยู่กับกระทรวงการคลังเพราะรถหรูเหล่านี้ต้องเสียภาษีสรรพสามิตด้วย
กำลังไล่สอบกันอยู่ครับห้าร้อยสี่สิบแปด คันทั้งหมดเนี่ย
แต่ผมคิดว่า ควรจะทำให้เร็ว ผมเคยเสนอคราวที่แล้วว่า
ใครมีรถพวกนี้เรียกมาวันละกี่คันก็เรียกมา
มีทั้งกรมการขนส่งทางบกมีทั้งเจ้าหน้าที่กรมศูนย์
มีทั้งเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรเอามาอยู่ให้หมด
ตรวจเป็นคันคันกันไปวันหนึ่งตรวจได้กี่คันก็เรียกมาเท่านั้น
ตรวจเสร็จปั๊บก็ออกหนังสือรับรองเขาจะได้ไปแปะหน้ารถว่า
รถผมถูกต้องนะครับ ไม่งั้นแล้วเวลานี้คนขับรถถูกต้อง
ก็ถูกมองไปหมดว่ารถเถื่อนหรือเปล่า
มันอยู่ตามต้นสังกัด ของแต่ละหน่วยงาน แล้วต้นสังกัดแต่ละหน่วยงาน
บางคนที่ทำหน้าที่ตรงนั้น ก็เกษียณอายุ พ้นราชการไปแล้ว
ฉะนั้นทำอย่างที่เสนอแนะนี่ก็ก็ลำบาก แต่เอาเถอะครับก็ถือว่า
ตอนนี้ขั้นตอนของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ผมได้พูดคุยกับพันธบตรีสุริยาสิงหโกมล รองอธิบดีท่านบอกว่าเร็วๆนี้
จะได้ข้อสรุปละ ว่า ในบรรดา ห้าร้อยสี่สิบแปด คัน ถูกต้องตามกฎหมายจริงๆกี่คัน
สีเทาเทาผิดเล็กเล็กน้อยน้อยกี่คัน สีดำปีเลยคือว่าผิดทั้งคันเนี่ยมีเท่าไหร่
แล้วจะได้บอกให้ประชาชนได้ทราบ ว่า กระบวนการที่จะเอาเรื่องกับคนเหล่านี้ทำยังไง
ปล่อยไว้ไม่ได้หรอกครับ นี่เราก็ต้องตามดูต่อ
อีกเรื่องหนึ่ง ผมเคยสนับสนุนว่าถ้านายกรัฐมนตรี จะออกมาตราสี่สิบ
เอาเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการโยกย้ายแต่งตั้งตำรวจออกมา

กับวงการตำรวจ ที่เขารักความเป็นธรรมและรอความเป็นธรรมอยู่
เพราะที่ผ่านมาระบบการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจมันมีปัญหาจริง
นำมาสู่การซื้อขายตำแหน่งกันได้ซื้อขายตำแหน่งแล้วก็ต้องไปถอนทุน
ไปคุ้มครองสิ่งผิดกฎหมายไปหาเงินเอากับคนสุจริตเยอะแยะไปหมด
ก็รออยู่ แต่นี่ปรากฏว่า วันนี้คงจะต้องเปลี่ยนใจแล้วล่ะว่า
ไม่ค่อยเห็นด้วยที่จะใช้มาตราสี่สิบสี่ เพราะว่าไปรู้มาว่าสิ่งที่นายกจะใช้มาตราสี่สิบ
ก็คือว่าไป ไปกระจายอำนาจ ถามว่าจะทำยังไงที่จะให้การโยกย้ายแต่งตั้งสุจริตยุติธรรม
ไม่มีการซื้อขายตำแหน่งก็ได้คำตอบว่า
จะออกมาตราสี่สิบสี่เพื่อให้มีการกระจายอำนาจในการโยกย้ายแต่งตั้ง
ลงไปที่กองบัญชาการลงไปที่กองบังคับการลงไปที่กองกำกับ
ไม่ใช่ให้อำนาจมารวมศูนย์อยู่กับคนไม่กี่คน ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วทำไมไม่เห็นด้วยล่ะครับไม่เห็นด้วยก็เพราะว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่
เรื่องนี้ อยู่ในพรบตำรวจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อยู่แล้ว
ที่กำหนดว่าให้ผู้บัญชาการผู้บังคับการผู้กำกับ
เป็นคนเสนอชื่อผู้ใต้บังคับบัญชาที่ต้องการจะให้ขึ้นสู่ตำแหน่ง
เพราะคนเหล่านี้เขารู้จักผู้บังคับบัญชาดี ว่าใครทำงานยังไง
ใครมีประสิทธิภาพยังไงใครอาวุโสก่อนใคร
แต่ว่าเอาเข้าจริงๆตามพรบตำรวจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็มี ก็มีช่องว่าง
กล่าวคือว่า ระดับบนต้องการจะให้ใครนั่งตำแหน่งไหน ก็เอาชื่อมาดูทั้งหมด
แล้วก็กระซิบบอกไปทางกองบัญชาการว่าตำแหน่งนี้ ให้กองบัญชาการเสนอชื่อคนนี้มานะครับ
ตำแหน่งนี้ให้กองบังคับการซึ่งดูแลอยู่
เสนอชื่อคนนี้ขึ้นมานะ ให้กองกำกับเสนอชื่อคนนี้ขึ้นมานะ
เขาไม่ได้สั่งเป็นลายลักษณ์อักษรหรอก แต่เขากระซิบบอกไปโดยวาจาว่า เนี่ย
ข้างบนต้องการอย่างนี้ ข้างบนจะซื้อขายกันโดยตัวเลขเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ใครจะฝากมานั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าข้างบนก็สั่งไปที่กองบัญชาการ
สั่งไปที่กองกำกับ สั่งไปที่กองบังคับการและสั่งไปที่กองกำกับ

ตำรวจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่เขียนระบุไว้ชัด
ผมเป็นกรรมธิการอยู่ด้วยนะครับ ในพรบฉบับนั้นเนี่ย
เสนอชื่อขึ้นมาแล้วข้างบนเนี่ย
อย่าไปรวบอำนาจให้ฟังเขา แต่ไปไปมามา
มันใช้ไม่ได้เพราะข้างบนก็แอบสั่งลงไปอย่างที่ว่า อ่าแล้วทีนี้ ถ้านายกรัฐมนตรีจะออกมาตราสี่สิบ
เป็นไปในลักษณะเดียวกับที่พรบตำรวจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ต้องตอบคำถามให้ได้ว่า
แล้วจะป้องกันยังไงไม่ไม่ให้ข้างบนเนี่ย อ้อมลงไปล้วงลูกอย่างนั้นอีก
ถ้าหาทางป้องกันไม่ได้อย่าออกเลยครับ เสียชื่อมาตราสี่สิบสี่เปล่าๆ ออกไปก็ ก็เป็นกระสุนด้าน
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณกอล์ฟคุณมิ้นครับ
ครับขอบคุณนะครับก็ต้องติดตามความคืบหน้ากันยาวนะฮะเรื่องนี้
ครับ นะครับขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ